เบรกนี้กันด้วยเรื่องของบอลหญิงกันดีกว่านะครับ
เพราะว่าเรามีโอกาสลุ้นอันดับสามในการแข่งขันเนี่ย

ก็คือถ้ายังสามารถรักษาฟอร์มแบบที่เล่นกับออสเตรเลียได้
ก็มีหวังว่าจะล้มจีนคว้าอันดับที่สามนะคะ
ซึ่งความเคลื่อนไหวก่อนที่จะแข่งขันกันในวันศุกร์นี้นะคะ
ก็เตรียมตัวที่จะบินกลับไปที่จอแดนนะคะ
เพื่อไปเชียร์ไปลุ้นถึงขอบสนาม

มาถึงจุดนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับทีมชาติไทยนะคะ
ที่จะเป็นที่สามตอนนี้ยังเปิดกว้างอยู่ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ
ถ้าทุกคนตั้งใจเล่นเล่นด้วยทีมเวิร์ค
แล้วก็อย่างที่บอกก็คือรักษามาตรฐานการเล่น

ก็เชื่อว่าจะสู้กับจีนได้อย่างสูสี
แม้ว่าจะแพ้มาในรอบแบ่งกลุ่มศูนย์ประตูต่อสี่ก็ตามค่ะ
โดยเกมนัดชิงอันดับที่สามก็มีประโยชน์กับทีมไทยด้วยนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าชาบาแก้วคว้าอันดับที่สามได้
จะได้สิทธิ์เล่นในรอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม โดยอัตโนมัติค่ะ
นั่นหมายความว่าจีนเกาหลีใต้และอีกทีมหนึ่งก็คือเกาหลีเหนือก็ต้องไปเล่นในรอบคัดเลือก
ทำให้โอกาสที่จะตัดคู่แข่งในการคว้าโควต้าไปเล่นฟุตบอลโลกสมัยหน้าของทัพชบาแก้วก็ ดีกว่าเดิม
คือโอกาสที่จะคว้าโคต้าไปเล่นฟุตบอลโลกสมัยที่สามก็จะง่ายขึ้นอีก
ก็เชียร์นะคะนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะวันศุกร์นี้นะคะจะเจอกับทีมชาติจีน
เวลาตามประเทศไทยแข่งขันคือ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ